คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะได้เคยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมเถื่อนไว้แล้ว
เป็นเรื่องของลักษณะและการหลีกเลี่ยงนั้นทำได้อย่างไร
วันนี้ต่อเนื่องเลยนะคะเป็นเรื่องของมาตรการของรัฐบาล
ที่จะจัดการกับโรงแรมเถื่อนต่าง
รวมทั้งทำไมโรงแรมเถื่อนเหล่านี้ถึงยังคงเปิดกิจการได้ในประเทศไทยนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

ต้องถือคติตีเหล็กต้องตีตอนร้อนอีกวันหนึ่ง
เพราะว่าในช่วงที่เรามีรัฐบาลที่มีอำนาจพิเศษ
ได้จัดระเบียบหลายเรื่องที่เป็นเรื่องยากๆสำเร็จไปเยอะแล้วนะครับ
ที่รายการนี้พยายามขีดเส้นใต้ต่อเนื่องมาก็เช่น
ทวงคืนผืนป่าอันนี้ก็ ทวงกลับมาได้เยอะละ
จัดระเบียบหาบเล่แผงลอยอันนี้ก็ทำมาได้เยอะแล้ว
จัดระเบียบการบุกรุกที่สาธารณะที่โน่นที่นี่

เหลือเรื่องโรงแรมเถื่อนนี่แหละ ที่จะต้องใช้อำนาจพิเศษ
ของรัฐบาลนี้ดำเนินการเสีย
ท่านรองนายกบอกต้องใช้เวลาสี่ปีห้าปี นานไปครับ
ปีห้าปีเนี่ย เดี๋ยวพอมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ก็จะเงียบไปอีก
ข้อมูลเรื่องโรงแรมเถื่อนเนี่ยเอามาย้ำอีกทีนะครับ
ในข่าวเนี่ยที่ รองนายกออกมาเปิดเผย
นายกพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกร บอกว่าโรงแรมและที่พักผิดกฎหมาย
ทั่วประเทศ มีหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็นห้องเนี่ย
๒๔๐๐๐๐ถึง๒๗๐๐๐๐ห้อง
ห้องพักทั่วประเทศเนี่ยมีแค่ สี่แสนถึงสี่แสน
แต่ว่ามากกว่าครึ่งผิดกฎหมาย

ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าจากการสำรวจโรงแรมห้องพักในภูเก็ต

มีประมาณสองแสนกว่าห้อง
พบว่า ในสองแสนกว่าห้องเนี่ย
มีโรงแรมถูกกฎหมายเพียงเก้าร้อยห้องเท่านั้น

อีกหนึ่งหมื่นแปดพันห้อง
เป็นโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาต
เป็นบ้านพักเปิดเช่ารายวันรายเดือน
แล้วทำให้มีการตัดราคาห้องพัก
เมื่อหกปีก่อนเนี่ยราคาห้องพักในภูเก็ต
ขายห้องหนึ่งสี่พันถึงห้าพันบาทต่อวัน

แทนที่จะได้ขายได้เพิ่มขึ้น
ลดเหลือลง สองพัน บาทต่อวัน
ราคาก็ถอยลงไปเรื่อย

ปีที่แล้วมีการสำรวจโรงแรมห้องพัก สองพันหกร้อย กว่าแห่ง
กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ห้องพบว่ามีใบอนุญาตถูกต้อง
เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ที่เหลืออีกเจ็ดหมื่นแปดพันห้อง

ที่ผิดกฎหมายไม่มีใบอนุญาตทั้งสิ้น
แล้ว จากข้อมูลเนี่ยท่านลองคิดดูสิครับว่า
เงินภาษีของชาติหายไปปีละเท่าไหร่
เงินใต้โต๊ะที่โรงแรมผิดกฎหมาย
เหล่านี้ต้องจ่ายเพื่อให้ดำเนินการได้เนี่ย
ปีละเท่าไหร่เข้ากระเป๋าใคร
ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะเปิดได้
ถ้าเผื่อว่าไม่จ่ายใต้โต๊ะ
ฉะนั้นจะเห็นว่าโดยข้อมูลอย่างที่ว่านี้
มันจะต้องดำเนินการยังไง
แล้วถ้าเราผุดโผล่โรงแรมขึ้นมามาก

ธุรกิจโรงแรมมันจะเป็นยังไง
ผมดูในข้อมูลของลมเปลี่ยนทิศในไทยรัฐวันนี้

รัฐบาลกำหนดให้มีห้องพักน้อยกว่าจำนวนนักท่องเที่ยว
เพื่อขายห้องพักและบริการได้ในราคาที่แพงขึ้นทุกปี
แล้วก็ต้องจองล่วงหน้ากันทุกปี
ไม่ใช่ปล่อยให้สร้างกันจนล้น
แล้วแข่งกันลดราคา ก็เลยมีแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญมาเที่ยวเต็มประเทศ
แล้วก็ยังดีอกดีใจกันใหญ่
ทั้งทั้งที่เงินที่เป็นภาษีเงินเข้ารัฐเนี่ย

ฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ผมคิดว่า

ที่เคยพูดไปเมื่อสองสามวันที่แล้วว่า
ต้นเหตุที่ทำให้โรงแรมเหล่านี้เป็นโรงแรมเถื่อนไม่มีใบอนุญาต

มันเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
กระบวนการใช้กฎหมายของเรามันพิสดารครับ
ใครจะทำโรงแรม ไปขออนุญาตก่อสร้าง
อาคารโรงแรมจาก เทศบาลมั่ง
จากอบตมั่งไปเลย
แล้วพอจะเอาไป
จะไปขออนุญาตเปิดเป็นโรงแรม อ้าว คุณต้องไปทำกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อม
ซึ่งกำหนดคุณสมบัติไว้มากมาย สุดท้าย ก็ไม่ผ่านสิครับ
พอไม่ผ่านผู้ว่าก็ออกใบอนุญาตให้ไม่ได้ ผู้ว่าขืนออกไปผู้ว่าก็ติดตารางสิครับ
เพราะว่าไปออกใบอนุญาตให้กับโรงแรมที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เรื่องสิ่งแวดล้อม
ไอ้ที่สร้างไว้สร้างไว้สร้างไว้ทั้งหลายเนี่ยไปขออนุญาตก็ไม่ได้
นี่ก็คาราคาซังอยู่ ลักษณะอย่างนี้
อันนี้ก็แบบเดียวกับที่ท่านเคยได้ยินรองอสี่ไหมล่ะ
ที่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเขาดูแลอยู่เนี่ย อันนี้ก็แบบเดียวกัน
รองอสี่เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ต้องการจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรม
ก็ไปขออนุญาตสร้างโรงงานจากอบตจากอบตจากเทศบาล
พออาคารเสร็จปั๊บจะขอใบประกอบอนุญาตเปิดกิจการโรงงาน
เจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมก็ไปดูว่าเอ้า อาคารที่ก่อสร้าง
กับกิจการที่จะเปิดเนี่ย มันมีคุณสมบัติของอาคารเนี่ยไม่ครบถ้วน
ปล่อยให้เปิดไปเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องน้ำเสียมีปัญหาเรื่องโน่นเรื่องนี่เรื่องมลภาวะ
เขาก็ไม่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมให้ ก็กลายเป็นว่า
ไอ้พวกที่สร้างล่วงหน้าไปก่อน เปิดกิจการไปก่อน
ก็ก็ผิดกฎหมาย ก็ผิดกฎหมาย ทำไมไม่เริ่มต้นว่าก่อนที่คุณจะสร้างโรงงานเนี่ย
คุณต้องไปขออนุญาต ให้มันได้ใบรองงสี่จากกระทรวงอุตสาหกรรม
ซะก่อนว่าโรงงานแต่ละประเภทเขามีสเปคยังไงถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหา
โรงแรมนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเจ้าของโรงแรมหรือผู้บริหารกิจการโรงแรมเนี่ย
ทำควบคู่ขนานกันไปก็คือว่าทางหนึ่งไปขออนุญาต
จาก อบตจากเทศบาล ว่าผมจะสร้างอาคารสำหรับโรงแรมนะ
ในขณะเดียวกันก็ ไปดูเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมด้วย
ว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมกำหนดไว้ยังไง
ถ้าทำเป็นสองทางอย่างนั้นได้เนี่ยเปิดโรงแรมขึ้นอาคารขึ้นมาปั๊บ
ก็ไปขออนุญาตใบประกอบกิจการโรงแรมมันก็ไม่มีปัญหา
แต่นี่ คุณสร้างอาคารกันไปก่อน แล้วพอไม่ได้ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน
ก็กลายเป็นโรงงานเถื่อนก็กลายเป็นโรงแรมเถื่อน
พอกลายเป็นโรงแรมเถื่อนก็วกกลับไปอย่างที่พูดตอนต้น
ไม่มีใบอนุญาต ประกอบกิจการโรงแรม
ภาษีที่คุณควรจะจ่ายให้รัฐเต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนใบอนุญาต
เหมือนโรงแรมที่ได้รับใบอนุญาต คุณก็ไม่จ่าย
พอคุณไม่จ่ายต้นทุนคุณก็ถูกกว่า
พอต้นทุนถูกกว่าคุณก็ไปตัดหน้าโรงแรมที่เขามีใบอนุญาตถูกต้อง
แล้วมันเป็นธรรมกับโรงแรมที่มีใบอนุญาตถูกต้องไหมล่ะครับ

ฝ่ายหนึ่งเสียภาษีให้รัฐถูกต้อง ก็ต้อง ค่า

ฝ่ายหนึ่งไม่ต้องเสียภาษี เป็นโรงแรมเถื่อนก็ตัดราคาฝ่ายที่ฝ่ายที่ถูกต้อง
แล้วเราจะปล่อยให้ให้เรื่องแบบนี้ มันดำเนินต่อไปได้ยังไง
ส่วนเรื่องว่า เอาเงิน ไปติดสินบนเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็แง่ล่ะครับรู้กันอยู่
ว่าถ้าดำเนินการไม่ถูกต้องอย่างนี้
แล้วคุณเปิดบริการได้วันต่อวันคุณก็ต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทาง
จ่ายให้ใครบ้างไม่รู้รู้แต่ว่าในจังหวัดเนี่ย
นายทะเบียนโรงแรมเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะ

แขกผู้ว่าราชการจังหวัดมาเยี่ยมจังหวัด
ผู้ว่าก็ให้พักโรงแรมนั้นโรงแรมนี้ได้ฟรี
เจ้าของโรงแรมเขาเกรงใจนี่ครับเพราะว่า เขาไม่ได้เขายังไม่มีใบอนุญาต
แต่ว่าเขาก็เปิดได้ เราจะปล่อยให้วงจรเหล่านี้
ผ่านไปเรื่อยเหรอครับ ต้องดำเนินการครับ
ช่วงนี้เหมาะที่สุดเลยช่วงที่มีรัฐบาลแบบนี้แหละ
จะออกมาตราอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปเถอะก็ทำสำเร็จมาแล้วตั้งหลายเรื่อง
ก็เหลือโรงแรม ก็อย่างที่บอกว่าให้ไปหารือกันระหว่าง กระทรวงท่องเที่ยว
กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย หารือกันยังไงล่ะครับ
กฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็แข็งขันอยู่อย่างนั้นเขาไม่ยอมผ่อนปลนหรอก
จะทำยังไงที่มากกว่าครึ่งที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยได้ไม่อนุญาต
เรื่องนี้จะไปหาลือกันยังไงก็ว่ากันไปเถอะแต่หาทางออกไม่ได้
อย่าปล่อยคาราคาซังไว้อย่างนี้ มันเสียความรู้สึก
คนที่เขาทำถูกต้อง ต้องมาเสียเปรียบ เสียเปรียบกว่าคนที่ทำไม่ถูกต้อง
แล้วรัฐบาลปล่อยให้คนที่ทำไม่ถูกต้องได้เปรียบคนที่ทำถูกต้อง
อย่างนี้อย่างนี้สังคมจะอยู่กันได้ยังไง
เอาละครับวันนี้ก็ตามเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
และยังจะต้องตามต่อว่าหลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวยังไงครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
หลังจากที่เปิดให้ทำธุรกิจโรงแรมอย่างเสรีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้ว
ก็ต้องไม่เอาเปรียบกันด้วยนะคะ เอาเปรียบทั้งผู้ประกอบการด้วยกันเอง ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเอาเปรียบชาติ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ